ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อสิบหกปีก่อนเนี่ยมีข่าวดัง
นักร้องหนุ่มชื่อดังคนหนึ่งถูกจับกลุ่มคดียาเสพติด
ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอายุสี่สิบปีนะครับเขาถูกจับกลุ่มในตอนนั้นนะครับสิบหกปีที่แล้ว
โทษเนี่ยตัดสินจำคุกห้าสิบปีนะครับวันนี้ผ่านไปสิบหกปีกับหกเดือนนะครับ
ได้รับอิสรภาพแล้วนะครับ หลังจากถูกปล่อยตัวจากเรือนจำบางขวางฮะ
พอเดินออกมาพ้นจากเขตเรือนจำเนี่ยสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งแรกก็คือ
เข้าไปกราบ พ่อกับแม่ที่มารอรับอยู่
นี่ฮะ ปัจจุบันอายุสี่สิบนะครับ
ก้มกราบพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวที่มารอรับนะครับ
พ่อบอกว่ารู้ข่าวการปล่อยตัวของลูกชายตั้งแต่แปดธันวาคมแล้วล่ะนะฮะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากนะครับเพราะว่าลูกชายได้กลับมาสู่ครอบครัวอีกครั้ง
ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อกับแม่พ่อกับแม่บอกนะครับ
ปีกว่านะครับที่ต้องติดคุกอยู่นะครับ
หลังจากที่สารตัดสินจำคุกถึงห้าสิบปีด้วยซ้ำในคดียาเสพติดนะครับค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเขาเป็นนักร้องวัยรุ่นชื่อดังคนนึงอะ
ตอนนั้นที่ถูกจับกลุ่มตัวก็อายุยี่สิบสี่ปี ตอนนั้นทุกคนต้องรู้จักเพลงนี้

หลุดปากมาใช่ไหมเนี่ยฮะ ดูจากโทรศัพท์ในสมัยนั้นก็ได้นะคุณเขียนมาสอน

วิดีโอเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
พทพาวเวอร์แพทเขาถือว่าเป็นเป็นดารานักร้องวัยรุ่นชื่อดังคนหนึ่งเลยล่ะ
ดังค่ะดังมากค่ะตอนนั้นนะคะ
ครก็มีเพลงก็มี นี่นะฮะ ใช่ ค่ะ
คือในสิบหกปีก่อนเนี่ยค่ะตอนที่ถูกจับเนี่ยนะคะ
ก็คือถูกตั้งข้อหามียาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายและเสพ
ถูกตำรวจล่อซื้อในห้างสรรพสินค้าค่ะ
แล้วก็มียาอีกว่าหนึ่งพันเมตร
ก็เลยรับโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตนะคะ
แต่ให้การเป็นประโยชน์ลดโทษลงมาเหลือจำคุกห้าสิบปี
แต่ว่าในเรือนจำอะค่ะแพทย์พาวเวอร์แพทเนี่ย
เป็นนักโทษชั้นดีเยี่ยม เรียนจบปริญญาตรีสองใบ ครับ
มีกิจกรรมทางดนตรีระหว่างที่อยู่ในเรือนจำมากมาย
ในที่สุดได้ลดโทษและพ้นโทษในวันนี้นะคะ
พอพ้นโทษออกมาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ

ลอดอยากจะขอโทษ ท่านด้วยอะ ที่มีส่วนทำให้อาจจะครอบครัวลำบากในช่วงเวลาสิบหก สิบเจ็ดปีที่ผ่านมาเขาบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องร้องไห้อะไร กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกซาบซึ้งมากแล้วผมจะรักษาโอกาส ที่ได้รับครั้งนี้ไว้เทียบเท่าชีวิต โอกาสไม่ได้มีบ่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมุ่งมั่นทำในความดี
นะครับแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

รวมถึงจะช่วย ป้องกันนะครับ

จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายคนได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะและกลับตัวกลับใจสังคมก็ให้โอกาสเสมอนะคะ ครับ